ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปภาพนะคะเป็นภาพจากกล้องที่ติดอยู่ที่หมวกกันน็อกของผู้ใช้รถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนท้องถนนอยู่ดีงูโผล่ขึ้นมาหน้ารถ
คือเกือบจะล้มอะค่ะรถจักรยานยนต์เกือบประคองเอาไว้ไม่อยู่
เขาก็โพสต์เอาไว้เขาบอกว่าแหมมาไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
อยู่ดีก็โผล่มาแล้วคนก็ถามถึงทะเบียนรถเยอะมากค่ะ
นี่ค่ะคือเคยเล่าข่าวในลักษณะที่ว่าขับรถเก๋ง มีงูโผล่ออกมา
ในรถเก่งมันยังมีพื้นที่หลบนะ รถจักรยานยนต์คุณจะหลบยังไงอะ
อยู่หน้ารถแบบนี้เลยยังดีรถไม่ล้มนะคะ
ตามภาพก็จะเห็นว่าเขาเข้าข้างทางจอดรถนะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าขี่รถเพลินสายตามองไปเห็นอะไรบางอย่าง
โผล่มาหน้ารถ รถเกือบล้มมาไม่บอกไม่กล่าวกันก่อนตกใจสิครับ
นี่ค่ะเราส่งคุณสุชาดาสิริโคมไปเปิดใจกับคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ
เป็นพี่ตำรวจด้วยนะคะสอนอห้วยขวางค่ะ
ร้อยตำรวจรีภูมินเพชรน้อยก็เล่าให้ฟังว่าสามสิบมิถุนายนช่วงสองทุ่ม
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านที่คลองเจ็ดธัญบุรีขี่ไปถึงคลองหก
อยู่ดีดีงูโผล่มาหน้ารถค่ะแต่ร้อยตำรวจรีภูมินบอกว่า
น่าจะเป็นลูกงูเหลือมคือตัวไม่ค่อยใหญ่มากน่าจะเป็นแบบลูกงูนะคะ
ตกใจค่ะจอดข้างทางเลยค่ะพอดูรอบรอบรถก็เอ๊ะทำไมไม่เคยสังเกตเห็น
ลูกงูตัวนี้มาก่อนนะคะตอนแรกเนี่ยพอจอดปุ๊บมองก่อนว่ามันหล่นไปหรือยัง
มันย้ายไปอยู่ส่วนไหนของรถจักรยานยนต์หรือเปล่ามองหาไม่เจอนะครับ
ตอนแรกร้อยตำรวจรีภูมินบอกว่าผีหลอกปะเนี่ยตาฝาดหรือเปล่าเนี่ยสิ่งลี้ลับหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไปดูภาพจากกล้องที่ติดไว้ที่หมวกกันน็อกอะค่ะ มีงูจริงๆก็เลยแชร์ต่อให้เพื่อนๆดูนะคะ ครับ
พอหลายคนเห็นคลิปนี้ก็ไม่ได้ถามอะไรมากอะ ทะเบียนรถอะไร
ไม่เป็นห่วงเลยเหรอ ครับ คนโทรหาเยอะค่ะ ร้อยตำรวจตรีภูมินบอกว่าโอ้ยนึกว่าเพื่อนเป็นห่วงผมเออเป็นยังไงบ้างเนาะ
เปล่าหรอกถามทะเบียนรถนี่นะคะก็เขาก็เลยบอกว่าก็ทะเบียนรถเขาเนี่ยออ่างรอเรือปอปลาหนึ่งแปดเก้ากรุงเทพนะ
ส่วนตัวลูกงูเหลือมที่โผล่มาเนี่ยอาจจะติดมาตั้งแต่จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ที่แฟลตตำรวจห้วยขวาง
เพราะว่าแฟลต์ตำรวจเนี่ยมีงูเหลือมเยอะเลยกลางคืนมันก็เลื้อยออกมาจากตึกเยอะ
แต่เขาก็แปลกใจไงว่ามาอยู่ที่รถเขาได้ยังไงแล้วขี่ไปตั้งไกลนะคะ
ขี่ไปไกลมากกว่าจะโผล่มาค่ะ
คือทีแรกนะทีแรกมองพอหาไม่เจอปุ๊บก็คิดไปเรื่องเราตาฝาดหรือเปล่า
หรือว่าเราคิดเป็นเรื่องแบบเรื่องลี้ลับอะไรไปงั้นว่าหรือว่าเขามาเตือนมาอะไรเรา
บังเอิญวันนั้นน่ะมีกล้องติดไปด้วยบังเอิญมันจับภาพได้ตามที่ลงในคลิป
แต่บังเอิญก็ไม่เป็นไรคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องธรรมชาตินะนะงูมันขึ้นมาได้เพียงแต่เราก็ตกใจนิดหน่อย
เราก็ว่าเออสงสัยแน่เลยมันต้องขึ้นจากเนี่ยแฟลตเรานี่แหละ